ตาแล้วก็สบายใจนะคะสำหรับนี่พระเอกหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ
น้องเข้มหัสวีนั่นเองนะคะเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดมาปีนี้
อายุครบยี่สิบสี่ปีแล้วค่ะถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ย
จะติดสถานการณ์โควิดนะคุณผู้ชมแต่ว่าน้องเข้มเองเนี่ย
ก็จัดโปรเจกต์สุด exclusive เลย พูดคุยกับแฟนคลับ ห้าร้อย คนผ่านระบบซูมค่ะ
มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะเป็นเพื่อนรักสองคนเลย
อย่างน้องยูโรแล้วก็น้องเบนสันติราชค่ะรวมไปถึงคุณแม่ในวงการนะ
อย่างคุณหนิงปานิตามาร่วมแจมเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะมีเซอร์ไพรส์แถมมาให้สุดๆเลยนี่นะคะ
หลายคนได้เห็นได้ฟินกันเลยนะคะกับคลิปอวยพรวันเกิดจากคู่จิ้นคนสวยนี่น้องมุกดาค่ะ
ซึ่งงานในวันนั้นบอกเลยว่าฮอตมากจนดันแฮชแท็กนะ
วันเกิดเข้มหัสวีคุณขาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลยค่ะ
โดยน้องเข้มเองนะคะก็นำรายได้จากการจัดกิจกรรมเนี่ย
ประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทไปซื้อรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ให้กับโรงพยาบาลต่างที่จังหวัดเชียงใหม่และที่โรงพยาบาลบ้านเกิดที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
รวมไปถึงนำของไปแจกชาวบ้านที่จังหวัดอุดรธานี
แล้วก็บริจาคสร้างกำแพงวัดที่บึงการอีกด้วยคือไปแบบหลายที่เลยน้องปัด
ส่วนภาพแฟชั่นเซ็ตใหม่เนี่ยบอกเลยคุณผู้ชมกลืนน้ำลายก่อนนิดหนึ่ง
โชว์ซิกแพคนะน้องเข้มเนี่ยลงไอจีเอาไว้ค่ะ
แล้วก็เจ้าตัวบอกว่าเป็นโฟโต้บุ๊กคือถ่ายไว้เพราะว่ากะจะมีเซอร์ไพรส์ตอนสิ้นปีนะคะ
ลงไว้ละ สองถึงสาม รูปก็เป็นการเรียกน้ำย่อยไว้ก่อนละกันนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะน้องเข้มก็ฝากขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ที่ร่วมอวยพรวันเกิดนะฮะแล้วก็ให้ดูบรรยากาศฟินฟินของทั้งน้องมุกดา

ก็ขอให้มีความสุขมากค่ะสุขภาพร่างกาย
แข็งแรงคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา
ขอให้หุ่นดีๆหล่อๆแบบนี้ตลอดไปจนกว่าจะได้ถ่ายละครนะคะจะได้หล่อๆตลอดไปนะคะ

ต้องให้อะไรผมก็ได้ผมก็ดีใจหมดแล้วครับแค่คำอวยพรก็ดีใจมากๆแล้วครับ ผม แล้วจริงๆอยากได้อะไร

รายได้มาจากงานซูมวันเกิดของผมที่ผ่านมานะครับ
ผมร่วมกับแฟนนะครับผมก็เป็นเงินส่วนหนึ่งที่เราได้จัดเตียงนะครับ
ผมมาให้กับทางโรงพยาบาลก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับผมทั้งหมดสามเตียงด้วยกันครับ แหมน้องปัดดูหนุ่มเข้มเนี่ยยิ้มไป ตลอดเลยนะ เออไม่ค่ะก็คือหล่อและยังใจบุญอะเนาะ